ตามผลการแข่งขันซีเกมหลังจากที่แข่งขันกันมาตั้งแต่ก่อนหน้าวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ
พิธีเปิดจะเป็นทางการทัพนักกีฬาไทยก็มีโอกาสที่จะโกยเหรียญทองในบางช่วงเวลานะครับ
แต่โอกาสของเราก็ต้องมาดูในวันที่มีกีฬาสากลแข่งขันเยอะ
ว่าจะสามารถประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ
หนึ่งในกีฬาสากลอย่างวอเล็กบอลนะครับ
ถ้าพูดถึงวอเล็กบอลชายก็แข่งขันในช่วงค่ำๆเมื่อวานที่ผ่านมา

ซึ่งหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเจ้าภาพทำไมถึงพัฒนามาขนาดนี้
แต่เอาจริงเนี่ยเราก็แพ้เขาในซีเกมครั้งที่แล้วด้วยนะครับ
เป็นกีฬาที่กัมพูชาดีมากสำหรับวอเล็กบอลชายนะครับ

แต่ก็มีนักกีฬาสายเลือดใหม่ที่โค้ชชาวเกาหลีใต้เนี่ย

เล่นในทีมชาติครั้งนี้นะครับ

ไปติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ ซีเกมถือเป็นเวทีแจ้งเกิดสำหรับบรรดานักกีฬาหน้าใหม่นะครับส่วนคราวนี้วอลเลย์บอลชายที่ประเทศกัมพูชามีเพชรเม็ดงามกำเนิดขึ้นมานะครับนั่นก็คือน้องบาเลนธนทัศน์ทวีรัตน์ครับ แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่สำหรับพ่อหนุ่มคนนี้บาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์นักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่มีรูปร่างหน้าตาออร่าไม่ธรรมดาจนถูกใจแฟนกีฬาชาวไทยในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่
คือเวทีทีมชาติครั้งแรกของเจ้าตัว

พร้อมพกพาความสูงมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตร

แต่ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่และปัจจัยอื่น
ทำให้เจ้าตัวเปลี่ยนมาเล่นกีฬาวอเล็กบอล
ก่อนจะเล่นวอเล็กบอลผมก็เล่นกีฬาอื่นมาก่อนครับ
เล่นฟุตบอลวิ่งก็เล่นทุกอย่างครับ

ครั้งแรกเลยก็คือเห็นพี่ยามีนเลยครับ

แต่พอดูวอเล่บอลไทยมาเรื่อยครับ
ก็มีพี่เจมส์จิรายุเป็นไอดอลนะครับ

ไตล์การเล่นของบาเลนดีไม่แพ้หน้าตาแถมครบเครื่อง
ที่สำคัญเจ้าตัวโฟกัสกับการเล่นวอเล็กบอล
ได้วางเป้าหมายกับวงการลูกยางเอาไว้สูง

แน่นอนว่าหลายคนอยากรู้สเปคสาวของบาเรนว่าเป็นแบบไหน
เจ้าตัวได้เปิดใจกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐ
อีกทั้งยังเผยชื่อนักวอเล็กบอลหญิงของไทย
ที่คิดว่าสวยและน่ารักที่สุดอีกด้วย
ก็สเปคสาวก็ไม่ได้ตายตัวครับแต่ว่าก็ขาว
หมวยตาตีนิดนึงครับ
คตหลังจากนี้ต้องดูว่าบาเรนธนทัศน์
จะไปได้ไกลขนาดไหนในวงการวอเล็กบอล
แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้บาเลประสบความสำเร็จในชีวิต
นั่นก็คือความกระตันยูกระตะเวที
ที่พร้อมทำทุกอย่างในการเล่นวอเล็กบอล
ให้ครอบครัวมีชีวิตที่สุขสบาย
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ ธนรัฐ เฟื่องฤทัยกุล
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา